เรื่องนี้แม่เขาไม่สบายใจแล้วก็ไม่เชื่อนะคะ
ในสิ่งที่พี่เลี้ยงเด็กบอกกับเขานะคะ
เพราะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยคือฝากลูกสาวอายุสี่เดือนไว้กับพี่เลี้ยงเด็กนะคะ
แล้วก็ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยพี่เลี้ยงเด็กให้มารับ
แล้วบอกว่าเด็กเนี่ยสำลักนมชักเกร็งหมดสติหัวใจหยุดเต้นค่ะ
ตอนนี้น้องเนี่ยอาการอยู่ในขั้นที่เรียกว่าน่าเป็นห่วงนะคะ
แต่หมอบอกว่ามันไม่น่าจะใช่สำลักนม
เรื่องถ้าดูจากอาการเนี่ยลักษณะเนี่ยเหมือนกับถูกกระแทกจนสมองบวมอะค่ะ
ฟังบอกว่าเอาลูกสาวสี่เดือนไปฝากไว้กับพี่เลี้ยง
ชื่อว่านายปิยพงศ์หรือนายแก้ม
ก็คือให้เลี้ยงฝากเลี้ยงนั่นแหละนะครับมีค่าจ้างให้
ลูกสาวเนี่ยตอนเอาไปส่งก็ล่าเริงปกติไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
พี่เลี้ยงโทรมาแจ้งป้าบอกว่าเด็กมีไข้สำลักนม
ตอนบ่ายพี่เลี้ยงบอกว่าเด็กสำลักนมชักเกร็งแล้วเด็กหมดสติ
แม่ก็เลยวีดีโอคอลหาพี่เลี้ยงถามว่าลูกเป็นยังไงบ้าง
ก็ปรากฏว่าพี่เลี้ยงเนี่ยหน้าตาตื่นบอกว่าเนี่ยเด็กเรียกแล้วไม่ตื่น
แม่ก็เลยถามบอกเอ้าแล้วเด็กยังหายใจอยู่หรือเปล่า
พี่เลี้ยงเอาหูไปแนบตรงหน้าอกของเด็กแล้วก็บอกแม่บอกว่า
เด็กไม่หายใจแล้วก็เลยโทรเรียกรถพยาบาล
แม่ตอนนั้นก็ใจคอไม่ดีแล้วนะคะบอกให้พี่เลี้ยงช่วยปั๊มหัวใจลูกสาวก่อน
แล้วแม่ก็ไปหาพี่เลี้ยงที่บ้านค่ะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยรถพยาบาลก็มารับตัวเด็กค่ะ
คือน้องไม่หายใจแล้วแล้วก็มีรถโรงพยาบาลมารับค่ะ ใช่ค่ะ มารับ แล้วคน คือเขาก็เข้ามากอดกับหนูค่ะเขาเข้ามากอดหนูแล้วก็พูดว่า
น้องไม่เป็นไรนะหนึ่งถึงมือหมอแล้วพูดอย่างนี้
เขาบอกว่าหนูเขาบอกกับหนูว่าเกิดอะไร
เขาบอกว่าน้องสำลักนม แล้วก็เอาน้องจับคว่ำแล้วก็ตบตูดน้องค่ะ
ตอนที่หนูเห็นครั้งแรกหนูมองว่ามันมีพิรุธยังไงบ้างในตัวลูกเรา คือมันมันมันไม่น่าใช่อะค่ะ

คุณผู้ชมค่ะคือคนที่เป็นแม่นี่ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็
คงจะช็อกมากนะคะคือแม่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกคือตอนที่เธอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย
ลูกหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะแล้วนะคะแต่ว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลแพทย์สิรินธร
ช่วยกันปั๊มปั๊มหัวใจจนกลับมามีชีพจรอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าผลเอ็กซาเรย์เบื้องต้นนะคะปรากฏว่าเด็กเนี่ยมีเลือดออกในสมอง
แล้วก็ใต้กระโหลกค่ะคุณกายเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องส่งตัวไปรักษา
ต่อที่โรงพยาบาลจุลาลงกร จนกระทั่งเมื่อวานนี้
หมอก็โทรมาแจ้งบอกว่าน้องสมองบวมนะกำลังให้ยาอยู่
แม่ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องถึงสมองบวมได้
ซึ่งคุณหมอบอกยังสรุปไม่ได้นะคะว่าโดนทำร้ายหรือเปล่า
เพราะว่าคือเขาดูจากลักษณะเนี่ยเขาบอกเหมือนกับว่าเด็กเนี่ย
ได้เหมือนถูกกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งได้รับแรงกระแทกนะคะ
ตอนนี้อาการคือสาหัสมากยังไม่รู้สึกตัวนะคะ
และหมอเนี่ยก็บอกให้แม่ทำใจด้วยนะคะส่วนตัวของแม่แล้วแม่บอกว่าไม่เชื่อ
ว่าลูกจะสำลักนมจนหมดสติอย่างที่พี่เลี้ยงกล่าวอ้าง
คาดว่าอาจจะมีการทำเด็กตกเตียงค่ะ
ตอนนี้หมอแจ้งมาว่า น้องมีเลือดออกในสมอง แล้วก็ใต้กระโหลกแล้วก็สมองบวม
เออแล้วร่องรอยบาดแผลมีไหม

ค่ะ เออเราเราคิดว่าทำไมเราถึงคิดว่ามันน่าจะเกิดจากที่พี่เลี้ยงเลี้ยงดูลูกเราแล้วเป็นอย่างเงี้ยครับ เอ่อ คือ
ปกติแล้วน้องไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ
มันแค่ช่วงเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะ

หนูคิดว่าเขาทำอะไรกับลูกเรา
หนูคิดว่าเขาน่าจะ น้องร้องแล้วทุ่มเด็กลงเตียงหรือเปล่า
เนี่ยค่ะแม่ก็ยังคล่องใจนะคะว่ามันไม่น่าจะใช่สำลักนม ครับ
ถ้าอาการอย่างที่หมอบอกว่าลักษณะเหมือนถูกกระแทกอย่างแรง
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีคุณชลิดาพลมาศนะคะประธานกลุ่มเป็นหนึ่งมาช่วยคุณแม่ด้วยนะคะ
แล้วเขาก็ไปดูประวัติของพี่เลี้ยง
ก็เลยรู้ว่าเคยถูกผู้ปกครองเด็กรายอื่นแจ้งความดำเนินคดี
แต่ว่ายังไม่ได้ถูกดำเนินคดี
ซึ่งตอนนี้คุณหนึ่งเองก็อยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวด้วยค่ะ
ครับนะครับโอ้โหคลิปเมื่อ กี้สะเทือนใจนะฮะน้องตัวนิดเดียวเองนะ สี่เดือนนะครับอืม นะใช่ค่ะ